คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวชีวิตของแม่นุ่น
คนในโลกโซเชียลรู้จักเธอดีนะครับก็คือคุณสุพัชชาศรีสุวรรณ
ใช่คือหลายคนติดตามผ่านทางเพจของแม่นุ่น
โดยสามีเป็นคนคอยอัปเดตเรื่องราวต่างเกี่ยวกับการรักษา
ตอนนี้มีคนกดติดตามประมาณหกแสนกว่าคนแล้วด้วยนะคะ
ใช่นะครับซึ่งหลายคนติดตามทั้งอาการของเธอ
ในการได้รับการรักษาเรื่องของโรคมะเร็ง
แล้วก็ติดตามการสู้ชีวิตของเธอนะครับสู้เพื่อลูก
แล้วก็สิ่งที่แม่นุ่นแล้วก็ตัวสามีเองได้โพสต์เข้าไปมากมายในโลกโซเชียล
ก็ทำให้คนในโลกโซเชียลก็ติดตามเธอบอกว่า
ฉันกำลังสู้อยู่กับความตายแล้วคุณล่ะกำลังสู้อยู่กับอะไร

อีกอย่างเพื่อลูกนุ่นจะสู้ให้ถึงที่สุดนะครับจากคุณสุพัชชาศรีสุวรรณ
แต่ท้ายที่สุดแม่นุ่นเสียชีวิตแล้วนะครับคนในโลกโซเชียลเอง
ที่ได้รับข่าวเรื่องนี้ก็ให้กำลังใจครอบครัวของแม่นุ่นนะครับ
ขณะที่สามีของแม่นุ่นเปิดใจว่าการต่อสู้โรคร้าย ห้า ปี
ไม่ศูนย์เปล่าพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจ
และความช่วยเหลือที่ทุกคนมอบให้กับครอบครัวนะครับ
เมื่อเย็นวานนี้ที่สาราหนึ่งวัดด่านสำโรงจังหวัดสมุทรปราการ
ครอบครัวของนางสาวสุพัชชาศรีสุวรรณหญิงแกร่งสู้มะเร็งระยะสุดท้าย
สังคมออนไลน์รู้จักกันในชื่อของแม่นุ่น
ซึ่งนอกจากหลายคนติดตามอาการของเธอแล้วอย่างที่บอก
นุ่นยังเป็นคนที่ให้กำลังใจคนอื่นด้วย

เพราะสิ่งที่ทั้งเธอโพสต์แล้วก็ครอบครัวของเธอโพสต์ในโลกโซเชียลเนี่ย
มันคือกำลังใจให้คนอื่นต่อสู้และมีชีวิตต่อไปนะครับ
เมื่อวานนี้ครอบครัวได้จัดพิธีรดน้ำศพแม่นุ่น
ท่ามกลางความอาลัยรักของคนในครอบครัว

ติดตามให้กำลังใจในการต่อสู้โรคร้าย
รักษาตัวมาโดยตลอด สี่ ปี หก เดือน

แพร่กระจายในระยะที่ สี่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
ลุกลามไปยังตับกระดูกสันหลัง

โดยล่าสุดนั้นเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา
เข้ารับการรักษาตัดเนื้องอกที่สมองสามจุด
แล้วก็เสียชีวิตด้วยอาการแทรกซ้อน
เมื่อช่วงเย็นของวันที่สิบสามตุลาคม
ในวัย สามสิบสาม ปีครับ

เพื่อรักษาชีวิตแม่นุ่นให้ยืนยาว
เพื่ออยู่ดูการเติบโตของลูกน้อยทั้งสองคน
และครอบครัวตลอด ห้า ปีที่ผ่านมานั้น
ถือว่าเป็นครูให้กับอีกหลายคนที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย โดยมีคุณตุลวิทวะโลหมาศผู้เป็นสามีเนี่ยคอยดูแลอยู่เคียงข้าง ตั้งแต่รับรู้สัญญาณโรคร้าย
แล้วก็คุณตุ๋นยังได้บันทึกประวัติการรักษาแม่นุ่น
บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาเป็นไป
ความคืบหน้าในการรักษาและอาการ

เพื่อให้เป็นแหล่งข้อมูลสำหรับครอบครัวอื่น
ในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย
ซึ่งก็มีผู้ติดตามแฟนเพจแม่นุ่นมากกว่า หกแสนคนนะครับ
บอกว่าแม้การต่อสู้ของแม่นุ่นจะสิ้นสุดลงแล้ว
แต่ยังมีคนอีกมากมายที่ต้องเดินหน้าต่อ
จะสร้างความเข้าใจในการดูแลขั้นตอนการรักษาระหว่างผู้ป่วยทีมแพทย์
รวมถึงผู้ใกล้ชิดที่เป็นผู้ดูแล
ให้ทุกส่วนนั้นมีกำลังใจในการต่อสู้โรคร้ายไปพร้อมกันครับ
เขาเป็นห่วงก็เหมือนแม่หลายคนที่สู้เพื่อลูก

เราผ่านผ่านช่วงเวลาใกล้เคียงความตายของคุณนุ่นเนี่ยมาหลายครั้งมาก
ทุกครั้งที่แบบมันหนักเราก็ต้องเราก็เคยคิดไว้แล้วว่า
ถ้าเกิดแบบเอาเขาไม่รอดเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง
แต่ครั้งนี้เขาไม่สามารถผ่านไปได้
แต่อีกด้านหนึ่งมันก็เหมือนแบบมีอีกหลายคน

หลายอย่างที่เราอาจจะช่วยพัฒนาได้หรือเปล่า
เหมือนวันแรกที่ผมสร้างเพจ

เราต้องสู้เพื่อหลายคน
ต้องบอกให้เขารู้ว่า
พวกนี้ถ้าเราเต็มที่กันจริง
เราก็มีชีวิตที่ยืนยาวได้
รวมถึงทั้งการแพทย์ทั้งเรื่องของการรักษาต่าง
นอกจากนี้คุณตุลยังฝากขอบคุณกำลังใจและความช่วยเหลือจากทุกคนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์
รวมทั้งแฟนเพจทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว

ส่งกำลังใจให้ครอบครัวมาโดยตลอดนะคะ
เพราะว่าตัวคุณตุลเองก็สัมผัสได้ถึงความปรารถนาดีที่ทุกคนมีให้กัน
ในฐานะเพื่อนมนุษย์อย่างแท้จริงค่ะ
ส่วนกำหนดพิธีสวดพระอภิษฐรรมของแม่นุ่นนั้น
จะจัดขึ้นเวลา สิบเก้า นาฬิกา
ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคม
ที่วัดด่านสำโรงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ส่วนพิธีชาปนกิจจะมีขึ้นวันที่ สิบแปด ตุลาคมเวลา สิบหก นาฬิกาค่ะ
ค่ะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีแสดงความเสียใจ
กับการจากไปของแม่นุ่นและครอบครัวด้วยนะคะ ครับ